มาดูอีกหนึ่งสาวนะคะโอ้โห
คู่นี้ต้องบอกว่าเป็นคู่รักมาราทอนนะคะ
เพราะว่าคบหาดูใจกันมาสิบห้าปีค่ะ
ซาร่าเล็กกับดีเจเอ็มสืบสกุลนั่นเองนะคะ

ได้เลิกดีนะคะจูงมือเข้ารับพระราชทานน้ำสัง
จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ
ซาร่าบอกว่าความรู้สึกโมเมนต์นะตอนนั้นเป็นที่ทราบซึ้งใจ
และเป็นเกียรติแก่ชีวิตคู่มากค่ะ
แล้วก็ได้อัปเดตถึงพิธีมงคลสมรส
วางเอาไว้ว่าเดี๋ยวมกราคมนี้มีแน่นอนค่ะ
ปลื้มปริ่มมากแล้วก็แบบซ่าก็แบบ
น้ำตาคลอตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยพยายามแบบโฮไว้ค่ะ

แล้วก็เป็นเกียรติสูงสุดของครอบครัวทั้งสองค่ะ
ท่านให้พรค่ะเป็นพรที่แบบจะจดจำไปจนวันตายค่ะ
ปีหน้าก็จะแต่งงานกันแล้วก็ครบรอบสิบห้าปีปีหน้าค่ะ
ทุกอย่างอยู่ในขั้นตอนกำลังผลิตกำลังคุย

แล้วก็งานกลางคืนอีกวันหนึ่งก็จะเป็นงานวัยรุ่น

เดี๋ยวจบงานค่อยคิดอีกทีหนึ่งค่ะ
แต่ก็ต้องคิดว่าปีหน้าต้องซีเรียสในการคิดละ
ตั้งใจจดวันที่เก้ากุมภาเป็นวันที่เราเจอกันครั้งแรก